มาดูต่อกันที่สาวสุดติดนักร้องสาวคนนี้

ถูกต้องค่ะพี่ปามี่นั่นเองนะคะ
แฟนคลับยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมกี่สิบปีผ่านไปก็แล้วแต่
แล้วก็ลีลาไลฟ์สไตล์ต่างชัดเจน

ล่าสุดนี้นะคะแจกลายเซ็นกับแฟนนะคะ
มีวีรกรรมให้ได้เล่ากันอีกแล้วคุณค่ะ

ให้ชาวเราได้จดลงลิสต์เพิ่มอีกหนึ่งอย่างคืออย่างนี้
พี่มี่มีคิวขึ้นแสดงคอนเสิร์ตที่เชียงใหม่ไง
ปะแฟนเพลงหลังจากไม่ได้เจอกันนานใช่ไหม

ก็หอบเอาของฝากมาแจกเหล่าเอฟซีหายคิดถึงกันด้วย
คือปกติเวลาพี่ปามี่ขึ้นร้องเพลงเนี่ย
แฟนเขาจะชอบมีของแปลกไว้ให้ใช่ไหม
หน่อกล้วยหัวปีอะไรให้กันมาหมดแล้วนะ

แต่มาคราวนี้มี่ขอตอบแทนประชาชนค่ะ

ปกติคุณอยากขอลายเซ็นดาราเซ็นบนไหน?
เซ็นบนกระดาษบนซีดีนี่มะม่วง เซ็นได้เหรอ
ได้เลยมิติใหม่แห่งการแจกลายเซ็นคุณค่ะ
เซ็นลงบนมะม่วงแล้วเก็บเองด้วยนะฮะ
คือมะม่วงเนี่ยเป็นผลผลิตจากที่บ้านของพี่มี่เขาเอง
คุณดูสิลงทุนนะฮะปีนเข้าไปสอยมะม่วงจากต้นด้วยตัวเอง
รักแฟนคลับขนาดไหนคุณดูเอาละกัน

หิ้วมาฝากมิตรรักเชียงใหม่เมื่อคืนจ้า เป็นจริงจังดูแลสุข

ถ้าดิฉันเห็นอย่างนี้ดิฉันจะตอบแทนพี่บี้ด้วย
ทำน้ำปลาหวานให้ เออจะได้จิ้ม
ไปน่าจะได้จิ้มต่ออีกหลายลูกนะคะ
น่ารักมากไอเดียคุณพี่บันเจิดจริง

ถ้าได้รับจริงนะพูดเหมือนคุณเลย

อาจจะกินทั้งเปลือกไปเลยเก็บเอาไว้

ส่วนนักร้องเสียงดีพี่สิงโตนำโชค

บอกว่าเอาล่ะพี่บี้เป็นไอเดียนะ
ผมนึกขึ้นได้เหมือนกันบ้านผมมีสวน ทุเรียน
สวนทุเรียนค่ะเดี๋ยวจะเซ็นแจกแฟนบ้างนะคะ
อ่านจบแล้วโอ้โหแฟนคงบอกว่าถูกใจสิ่งนี้
ถ้าพี่กล้าเซ็นหนูก็กล้าเอานะทุเรียนราคาแพงด้วย
แต่ว่าไม่ได้มอบให้นะโยนให้นะทุเรียน

ถ้าครั้งต่อไปพี่สิงโตจะแจกลายเซ็นด้วยทุเรียน
ระวังนะแฟนเพลงกินทุเรียนเสร็จโยนเปลือกคืนนะ
สีสันน่ารักนะคะแต่ว่าพี่มี่นี่เขาสุดยอดเนาะ
กงปิ้งไก่อะไรมีมาหมดเลยนะคะ
เห็นนักร้องแบบนี้นะคะนึกถึงนักร้อง